ทีนี้คุณผู้ชมคะให้ดูข่าวนี้หน่อยค่ะ
น้องวัยสิบสามปีผู้หญิงโดนรุ่นพี่ผู้ชายนะ

อดีตแฟนของรุ่นพี่คนนี้ทั้งเตะทั้งถีบ
หัวอกคนเป็นพ่อเห็นภาพนี้รับไม่ได้ค่ะ
อย่าหลบ อย่าหลบ ยื่นหน้าออกมา เอาผมคาดหูดีๆ แม่ทีสองทียาวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้อนมันอีกทีนึง

ภาพข่าวมีความรุนแรงครับขออภัยด้วยครับ

ดูแล้วมันก็รู้สึกโอ้โหปวดใจอะ
น้องสิบสามโดนขนาดนี้
เตะกระทืบถีบเหยียบโดนตบ
น้องกรีดร้องขอให้หยุดรุ่นพี่ยังไม่หยุดอีกค่ะ
พ่อเห็นคลิปนี้พาลูกสาววัยสิบสามเนี่ยนะ
ไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอด

ตัวลูกเนี่ยโอ้โหดูร่องรอยสิ

ผู้ชายที่ทำน้องเนี่ยคือนายไอซ์อายุ ยี่สิบ ปี
ทั้งมอมยาทั้งข่มขืน โอ้โห
น้องเล่าให้ฟังนะไปนั่งเล่นบ้านเพื่อน
ในซอยพญาสุเรนสามสิบก็มีแบบเพื่อนด้วยมีรุ่นพี่ด้วย

แล้วพี่ไอซ์เนี่ยคือเหมือนกับชวนเสพยาอี
เอายาเคให้ดูด บังคับน้องเลยอะ โอ้โห
แล้วก็ข่มขืนน้องหลังจากนั้นเอายาอีบดใส่น้ำให้กิน
แล้วก็ข่มขืนอีกเท่านั้นไม่พอค่ะ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะ อดีตแฟนพี่ไอก็มาทำร้ายแบบในคลิป
ทีนี้ทางผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดพี่เอกภพเนี่ยนะคะ
พาน้องไปแจ้งความที่สนมีนบุรีจะให้ดำเนินคดี
คือก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ทำร้ายร่างกาย
มียาเสพติดมอมเด็กข่มขืนกระทำชำเรา เอาให้หนัก
เบื้องต้นก็ต้องโดนแจ้งข้อหาแน่นอนค่ะ
แล้วคนอื่นคงจะโดนด้วยนะเพราะเหมือนกับว่าก็รู้เห็นด้วย
แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาน้องวัยสิบสามไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูมิพล

ไปดูบ้านจุดที่โดนข่มขืนโดนทำร้ายร่างกาย
แล้วตอนที่ไปถึงเนี่ยนะเจอผู้ก่อเหตุอยู่ในบ้านด้วย
ซึ่งพื้นที่นี้อยู่ที่สอนอบางชัน
เดี๋ยวสนมินบุรีก็จะมีการประสานกัน